ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับมาเริ่มช่วงแรกของเราด้วยที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปทดลองการขับรถกันก่อนคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจจะซื้อรถสักหนึ่งคันนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้างก็ต้องเริ่มที่ความชอบส่วนตัวรวมทั้งจุดเด่นของรถด้วยว่าเราชอบแบบไหนต้องการรถแบบไหนแต่ว่าตอนนี้ค่ายรถยนต์ส่วน
สมัยและลูกเล่นที่แพรวๆ อย่างชุดไฟหน้าทรงสามเหลี่ยม และไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบแถวเรียง ขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง
ส่วนภายในเน้นความหรูหรา เบาะนั่งทรงสปอร์ต
แผงหน้าปัดมาตรวัดเรืองแสง จอแสดงผลสั่งงานผ่านปุ่มควบคุมกลาง
หลังคามูนลูฟช่วยเพิ่มแสงสว่างในห้องโดยสาร
เน้นความสบายขณะขับขี่
ในช่วงกลางคืนเป็นครั้งแรกของประเทศไทยค่ะไป

ช่วงแรกจะให้ผู้เข้าร่วมการทดสอบ
นั่งคู่กับผู้เชี่ยวชาญการขับขี่
ขับแนะนำเส้นทางภายในสนามทดสอบ
พร้อมการขับขี่ด้วยความเร็วที่ปลอดภัยหนึ่งรอบสนาม
จากนั้นให้เราได้ลองทดสอบสมรรถนะของรถ

ทดสอบความสามารถการเกาะถนนและการเข้าโค้ง
บอกได้คำเดียวว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะสูง
ช่วงล่างหนึบเกาะถนนเข้าโค้ง รับรองไม่หลุดโค้ง
ส่วนการเร่งความเร็วช่วงทางตรงทำความเร็วได้ดี
การเกาะถนน แล้วก็มีระบบ นวัตกรรมใหม่ๆ
ที่มาช่วยในการขับรถที่ปลอดภัย

การเข้าโค้งเนี่ยรับรองปลอดภัย
ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย
ใช้เวลา เจ็ดจุดห้า วินาที
พร้อมโหมดการขับขี่ปรับได้ สี่ รูปแบบคือ
ส่วนราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน